แล้วจะบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ปรากฏว่าหนีออกจากโรงพยาบาล
จะกลับบ้านที่ตรังคิดถึงบ้านเกิด
แต่การกระทำเหล่านี้มันผิดกฎหมายผิดพรบควบคุมโรคติดต่อ สองพัน
สุดท้ายแล้วจับกลุ่มได้นะคะจับกลุ่มได้ค่ะ
เป็นชายอายุประมาณยี่สิบห้าปีค่ะ
คือเดิมเนี่ยเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่แล้วพอเขาหนีออกไปเนี่ย
คุณหมอเอ่ยตำรวจเอ่ยพยาบาลเอ่ยเร่งออกติดตามตัวเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่
พบว่ามีชายไทยเข้ามายังจุดคัดกรองของสถานีขนส่ง
แล้วปรากฏว่าอุณหภูมิตอนไปจับอุณหภูมิร่างกายมันผิดปกติ
ก็เลยแจ้งไปที่โรงพยาบาลและสุดท้ายคุณหมอพยาบาลเดินทางมาตรวจ
คนที่หนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยสุดท้ายถูกนำตัวกลับไปนะคะ
คือไปถามว่าจะไปไหนเขาบอกว่าอยากจะกลับบ้านที่ตรัง
ไม่ได้คุณยังรักษาไม่หายกลับไม่ได้นะคะ
ทีนี้เราไปถามข้อมูลเพิ่มเติมผู้ป่วยรายนี้ค่ะ
เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
คือตัวเขาเองเนี่ยเดินทางมาจากเกาะพีพีกระบี่แล้วมาตรวจพบเชื้อไวรัส
ก็เลยทำให้ต้องรักษาตัวถูกกักตัวที่โรงพยาบาล

เอาล่ะการกระทำแบบนี้อย่างที่บอกไปมันผิดกฎหมาย
เบื้องต้นทางนิติกรของโรงพยาบาลได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ป่วยรายนี้แล้ว
ฐานกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ